ก่อนหน้านี้นะคะเราทุกคนพยายามนำเสนอข้อมูล
ให้ออกไปทางสื่อสารมวลชนแล้วก็แชร์ข้อมูลเพิ่มเติมในเฟซบุ๊ก
ช่วยกันตามหาน้องชมพู่เด็กหญิงอายุสามขวบค่ะ
หายตัวออกไปจากบ้านนะคะที่จังหวัดมุกดาหาร สามถึงสี่ วันด้วยกันค่ะ ค่ะ
สรุปสุดท้ายนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ก่อนหน้านี้หวังมากหวังว่าน้องเนี่ยจะยังมีชีวิตอยู่

เมื่อวานนี้ช่วงค่ำเนี่ยนะคะ ไปเจอศพน้องชมพู่ค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในป่าห่างจากบ้านสองกิโลเมตร
ซึ่งตลอดสามวันที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนทหารตำรวจฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ภูผายนผู้นำท้องถิ่นจิตอาสาครอบครัว
รวมกันทั้งหมดนี่แหละค่ะไปค้นหาน้องชมพู่ที่หายตัวออกไปจากบ้าน
หลังจากที่พ่อกับแม่ช่วงเวลาที่หายไปเนี่ยนะคะ
พ่อกับแม่ออกไปกรีดยางน้องชมพู่อยู่กับพี่สาวอายุสิบสามปีที่บ้านค่ะ
การค้นหาเป็นแบบปูพรมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การเกษตรแหล่งน้ำ
เพราะว่าสงสัยนะคะคุณพ่อสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าน้องจะเดินไปที่แหล่งน้ำอยู่
แต่ว่าพ่อบอกว่ามันค่อนข้างไกลออกจากบ้านเนี่ยนะคะ

แม้พ่อแม่และญาติพี่น้องจะประกอบพิธีตามประเพณีความเชื่อ
ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทางให้เจอน้อง
เมื่อวานนี้การค้นหาเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ตลอดต่อเนื่องไปกระทั่งจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาออกไปหาผักหวานในป่า
แล้วบังเอิญพบรองเท้าเด็กเขาแจ้งกลับมาที่เจ้าหน้าที่ค่ะ
บอกว่ารองเท้าเด็กเขาที่เขาเจอเนี่ยนะเป็นลักษณะสีฟ้าขาว
และเป็นลักษณะรองเท้าที่คล้ายกับรองเท้าของน้องชมพู่
ที่ใส่ในวันหายตัวไปคู่นี้ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงรู้ว่ามันไปตรงกับน้องชมพู่
เพราะว่ามันมีรูปนะคะรูปที่น้องเนี่ยสวมใส่รองเท้าคู่นี้
จุดที่ไปเจอรองเท้าอยู่บนลานหินที่เนินเขาห่างจากหมู่บ้าน
ขออภัยนะคะห่างจากบ้าน สองถึงสาม กิโลเมตร
ทันทีที่พ่อกับแม่ทราบข่าวว่าเจอรองเท้า
คุณพ่อคุณแม่มีความหวังมากรู้สึกดีใจแล้วก็รอลุ้นว่า
สรุปแล้วสุดท้ายจะเจอน้องใกล้ จุดที่เจอ รองเท้าหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่สามโลแล้วมั้งเนี่ย
ฟังเสียงญาติของน้องชมพู่ค่ะ
หลังจากเจอรองเท้าแล้วช่วงประมาณห้าโมงครึ่ง
บวกมาอีกสองชั่วโมงค่ะ

สรุปแล้วไปเจอน้องค่ะแต่เป็นศพ
เปลือยนอนหงายอยู่ในป่าภูหินเหล็กไฟ
ห่างจากจุดที่พบรองเท้าสามร้อยเมตร
และจุดนี้ห่างไกลบ้านคน
ห่างจากบ้านน้องสองกิโลเมตรค่ะ
แล้วแจ้งรอยเจอเด็กแล้ว พ่อเขาใช่ไหมคะ?

วีโอไหม แสดงความเสียใจ ไอ้เจ้าหน้าที่วอแจ้งเลยครับ

ผู้ร้ายน่าจะรู้ตัวไว้ตัวทัน
ทางทางบ้านกกตูมด้วยนะครับแจ้งไปเลย
ตอนนี้พี่คิดว่ายังไงคะพี่

มันมีมีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง
แต่เขายังไม่วินิจฉัยว่าใช่หรือเปล่า

นั่นเป็นเสียงร้องไห้ของคุณพ่อและคุณแม่นะคะ

ซึ่งอาจเป็นสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
โดยมีข้อสันนิษฐานจากคำบอกเล่าของคนในหมู่บ้าน
ที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

น่าจะเป็นชายในหมู่บ้านที่หายตัวไปตอนนี้ค่ะ